สบายดีหรือเปล่าสัปดาห์นี้ค่ะจะพาคุณไปพูดคุยกับสามสาวในตำนาน
ไม่เท่าไรหรอกไม่เท่าไรหรอกงานเนี้ยวันนี้ฉันเป็นอะไร
ฉันร้องเพลงเยอะมากเลย จะพาไปพูดคุยกับสามสาว เออร้องเพลง
ทีสเกิร์ตนะคะกำลังจะกลับมาขึ้นคอนเสิร์ตค่ะ
เดี๋ยวเราได้อัปเดตกันนะคะรวมถึงแววมาว่า
กำลังจะมีผลงานการแสดงด้วย เป็นยังไงนะคะ ไปพูดคุยกันเลยค่ะอุ้ย
สวัสดีค่ะวันนี้สบายดีหรือเปล่าของเรานะคะดีใจมากนะคะ
ได้อยู่ไอดอลของเรานะคะ วงทีสเกิร์ตสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาคบกันแบบสามสาวเลยนะคะแล้วก็ต้องต้อง
ขอขอบคุณวันหยุดด้วยนะคะ วันนี้ก็แบบมาชิวๆ
นี่ไม่ได้มาเจอกันจอยกันนี่นานหรือยังคะ เจอกันเรื่อยๆนะคะ
ใช่ถ้ามีงานก็ได้เจอกันเรื่อยๆค่ะ ปกติก็นานๆจะเจอกันที
เพราะว่าแต่ละคนก็แบบมีกิจกรรมมีงานของตัวเองอะไรอย่างนี้ มีครอบครัว
มีลูกมีเต้ากันมีลูกกันครบทุกคนเลยไหมคะ?
ครบค่ะ อย่าโอ้โหสิ โอ้โห ที่แบบว่า
แต่ละคนอายุกันตั้งเท่าไหร่แล้วเนี่ย แต่ว่าก็คือยังสวย
แบบว่าเหมือนเดิมเหมือนสตาร์ฟไว้เลย ค่ะ ย้อนกลับไปยุค ขอบคุณ
ไม่เท่าไหร่หรอกไม่เท่าไหร่เป็นไงบ้างคะยุคนั้นฟีเวอร์มาก
เสื้อผ้าหน้าผมเอ่ยอะไรเอ่ยเพลงเอ่ยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ผ่านมา ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะก็ มันก็นานมากๆแล้วก็ทุกวันนี้กระแส เก้าสิบ
มันก็กลับมาอีกแล้วก็หลายคนก็ยังคงคิดถึงเพลงของพวกเราอยู่
ใครเสน่ห์แรงสุดคะยุคนั้นน่ะนะยุคนั้นน่ะนะ
แต่ละคนทำงานอะไรอยู่บ้างไหมคะงานหลักอะไรอย่างนี้

กลับมาแล้ว

ส่วนตัวค่ะ เกี่ยวกับพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทั่วๆไปนี่แหละค่ะ
ปีนี้จะมีคอนเสิร์ตแล้วต้องฝากแฟนไปติดตามหน่อยค่ะ

คอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ นอกจากรวมศิลปินคีตาทั้งยุคแรก
ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะที่ศิลปินคีตาจะมารวมกันเยอะได้มากขนาดนี้
หลังจากที่ สิบสอง สิบสาม ปีที่แล้วเคยมีแล้ว

อยากให้แฟนเพลงยุค เก้าสิบ แฟนเพลงคีตานะคะ
ได้มีโอกาสได้ดูคอนเสิร์ตของพวกเราที่ตั้งใจทำมากๆ
ถ้ามีแฟนเดินมาถามนะคะว่าสบายดีหรือเปล่า

สบายดีมากๆค่ะ
ติประจำใจที่ทำให้ซีสเกิร์ตอยู่ยังยืนยาวได้ขนาดนี้ค่ะ
ก็ ทำในทำปัจจุบันให้ดีที่สุดค่ะ
คิดอยู่เสมอค่ะว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด

แล้วก็เราก็ต้องให้ในสิ่งที่ดีกับคนที่จะดู
แล้วก็ให้กับคนที่เรารู้จักอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตั้งใจซื่อสัตย์กับสิ่งที่เราทำ
ค่ะแล้ววันนี้บันเทิงไทยรัฐกับสบายดีหรือเปล่า

มันต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคย

อยากจะให้พี่แจ๊คไปสัมภาษณ์คนนั้นคนนี้
ถ้าอยากจะให้สัมภาษณ์ดาราคนไหนในดวงใจคุณเนี่ย

ถูกต้องแล้วค่ะแต่เห็นสามสาวแล้วคิดถึงเทรนด์สมัยก่อน

จะดูน่ารักมากเลยนะคะ